สวัสดีค่ะ คุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสาครับ
มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วย้ำถึงเรื่องของเวลาอีกทีแล้วกันนะครับบ่ายสามครึ่ง
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะจ๊ะ ข้อความเรายังส่งกันมาได้นะใช่แล้วค่ะ
สดเลยเดี๋ยวจะอ่านในนั้นอันนี้เป็นรายการสดนะย้ำตรงนี้
ถูกต้อง เป็นรายการสดส่งข้อความมาได้เดี๋ยวจะอ่านกัน
เอ้าเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าพูดกันได้ทุกวันนะ
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าหลายคนก็รอคิวที่จะฉีดอยู่เหมือนกันครับ
หลายคนก็อาจจะกังวลถึงผลกระทบและผลข้างเคียงอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าปฏิเสธไม่ได้
แต่เราก็ย้ำเหมือนกันคุณผู้ชมฉีดไปเถอะยังไงมันก็ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับเรา
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราจะอัปเดตเรื่องของการเยียวยาถ้าหากว่าท่านใดฉีดวัคซีนแล้วมีอาการแพ้
แค่นิดหน่อยจนไปถึงเสียชีวิต ใครบ้างที่จะได้รับการเยียวยาตรงนี้วันนี้มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังกันสั้นนะคุณผู้ชมนะ
สำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะทางบอร์ดสปสชเนี่ยออกมาเปิดเผยบอกว่าประชาชนที่ฉีดวัคซีนฟรีของรัฐ ของโรงพยาบาลเอกชนหรือแม้แต่ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่จัดมาให้ฉีด
ฉีดฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยถึงจะได้รับการคุ้มครองเยียวยา นะคะ แต่ว่าต้องเกิดความเสียหายนะ ครับ
ความเสียหายที่ว่าก็คือการเจ็บป่วยที่ต้องได้รับการรักษาการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะทุบพลภาพถาวร
ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำบัตรประชาชนเนี่ยไปยื่นคำร้องรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้เลย
แต่ช้าแต่ถ้าเป็นวัคซีนที่คุณไปเสียเงินซื้อและเสียค่าบริการเองเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าไม่เข้าข่ายได้ค่าเยียวยานะ
หรือว่าค่าชดเชยใดนะครับคุณผู้ชมทำความเข้าใจกันตรงนี้ไว้ก่อน
เอางี้ละกันใครมีข้อสงสัยผมว่าโทรไปสอบถามเลยนะครับสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ย้ำอีกทีหนึ่งสามสามศูนย์นะจ๊ะ
ก็อันนี้อาจจะไม่ได้รับการเยียวยาในจุดนี้นะคะยังไงเดี๋ยวโทรสอบถามสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ก็ได้ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับติดตามสถานการณ์ของการระบาดของโควิด สิบเก้า กันทุกวัน
เรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยังเยอะอยู่ สามพัน บ้างบางวันโอ้โหทะลุไปถึง สี่พัน
หลายคนเลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้มันไม่ลดลงเลยเราจะล็อกดาวน์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงอย่างกรุงเทพมหานครแบบนี้
วันนี้เรามีเรื่องราวของการไขข้อกระจ่างเรื่องนี้นะครับต้องไปถามทางด้านสบค.
ซึ่งเขาก็มีชี้แจงออกมานะโดยแพทย์หญิงอภิษมัยกล่าวว่า
ที่ประชุมนะครับเขามีการเสนอทางเลือกที่หลากหลายครับโดยกรมควบคุมโรค
เสนอให้ล็อกเป็นจุดจากสามองค์ประกอบนะ
ฟังกันแบบชัดสามองค์ประกอบมีอะไรกันบ้าง
ข้อแรกเลยก็คือปิดพื้นที่ความเสี่ยงสูง
ก็คือมีผู้ติดเชื้อเยอะหรือว่าคลัสเตอร์ใหม่นะครับ
อย่างที่สองครับบุคคลกลุ่มเสี่ยงพื้นที่ที่มีแรงงานต่างชาติก็ปิดเฉพาะกลุ่มเสี่ยงไปเลยครับ
และอย่างที่สามนะครับก็คือปิดกิจกรรมกิจการเสี่ยงที่มากกว่าการปิดทั้งกรุงเทพหรือว่าทั้งจังหวัด
คือเอาให้เห็นภาพชัดเจนก็คือในต่างจังหวัดที่ปิดเฉพาะตำบลเสี่ยง
จุดที่เป็นตลาดที่มีการเกิดคลัสเตอร์ใหม่หรือว่าแคมป์คนงานที่มีการติดโควิด สิบเก้า
หรือในพื้นที่ที่มีแรงงานต่างชาติก็จะล็อกเฉพาะในจุดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เอางี้ละกันจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ผมว่าต้องฟังจากปากของคนคนนี้
ก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาวันนี้ท่านนะครับก็เดินทางไปเยี่ยม
ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าของซีโนฟาร์ม วันนี้เขาฉีดกันวันแรก
ถูกต้องครับที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรนะ สื่อมวลชนก็ถามถึงการพิจารณาล็อกดาวน์ในพื้นที่
ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าว่ากำลังพิจารณาอย่างไรและจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่นะคุณชิสา
นายกบอกนะว่าต้องฟังข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขแพทย์นะผู้ที่เกี่ยวข้องถึงเหตุผลและความจำเป็น
ก่อนที่จะพิจารณาในที่ประชุมสบคที่ต้องประชุมกันร่วมกันหลายกระทรวง
แล้วก็ไม่แค่นั้นคุณชนะก็ต้องถามประชาชนด้วยไงคนที่อยู่ในพื้นที่ต้องทำมาหากินหลายคนได้รับความเดือดร้อน
ถ้าหากว่าล็อกดาวน์ปุ๊บหลายอาชีพจะได้รับผลกระทบอันนี้ก็ต้องยอมรับรัฐบาลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วรัฐบาลเองก็ต้องหาเงินมาดูแลเพิ่มเติมอีกนะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะจากเรื่องนี้ก็เลยได้วลีเด็ดประจำวันขึ้นเทรนด์ของทวิตเตอร์เลยนะคะ
วลีเด็ดของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะบอกว่าไง เจ็บแล้วจบควรทำแต่ถ้าเจ็บแล้วไม่จบไม่ควรทำ

ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยืนยันว่ายังไม่ล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครนะคะ
ก็คงจะต้องรอการพิจารณาหารือกันอีกครั้งหนึ่งล่ะ
แต่จริงหลายคนก็คิดว่าควรจะล็อกหรือบางคนบอกว่าอย่าเพิ่งล็อกเลย
ผมว่าแสดงความคิดเห็นผ่านทางไลน์ของไทยรัฐทีวีของเราได้

ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าต้องดูกันหน่อยเพราะว่าโควิดมันสร้างผลกระทบที่กว้างขวาง
เขาบอกว่าโควิดเป็นเหตุกระทบทุกอาชีพ
แม้ว่าจะเป็นอาชีพที่คุณคาดไม่ถึง
กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับผมนชาติจะชวนมาสะบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายแบบนี้นะครับ
เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ต้องบอกให้แม่รู้ว่า
ลูกผู้ชายแมนเขาซ้อมมวยกันครับแม่

ชนะน็อกทุกเวทีแน่ครับ

นักมวยเขาต้องทาปากแดงป่านนี้สิครับ

อ้าวซับหน้าทาลิปเพิ่ม

สวย สวยครับสวยสวยครับ

ปากไม่แดงไม่มีแรงเตะ
คลิปต่อไปครับไปดูแม่บ้าน
บ้านนี้แต่งตัวแบบจัดเต็ม
ว่าแต่จะไปไหนล่ะครับ
โอ้โหคุณแม่จะออกไปไหนครับเนี่ย
ท่าทางจะขับรถไปเองเสียด้วย
ตาหน้ารถไปด้วยสักคน

คุณแม่ครับจักรยานเดี๋ยวนี้ต้องใช้สวิตช์เปิดกันด้วยเหรอครับ
แวบแรกนชาตินึกว่าจะไปด้วยรถซุปเปอร์คาร์ที่ไหนได้ปั่นจักรยานไปนี่เอง
แต่ดีมากครับประหยัดพลังงานที่สำคัญร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
ชอบเลยดูแล้วไม่พาไปหาหมอ
ทุกวันนี้จะบอกแบบนี้นะนัชชาติไม่เคยไปหาหมอเลยนะ

คุณหมอมาหาที่บ้านตลอดเลย
ถึงแม้มาหาที่บ้านแล้วก็ยังมีอาการเดิมอยู่
ก็มาคุยเยี่ยมเยือนเออแกคิดถึงเขาสนิทกัน
คุณผู้ชมใครอยากจะติดตามเรื่องอาหารแบบนี้ก็รอชมกับนาชาได้ทุก

นะแต่เรื่องนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมที่เลี้ยงน้องแมวมาคุยกัน

บ้านนี้เขาก็เลี้ยงแมวตั้งสองตัวเนี่ย
ตัวหนึ่งอยู่บ้านเขาอีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน

อยู่อยู่บ้านผมทั้งสองตัวเลย

แมวเนี่ยนะเวลามันมาคลอเคลียร์เรา
มันก็เหมือนกับมันอ้อนมันอยากให้เราเล่นด้วย

โอ้ยปาบเข้าให้
ตบซะสาใจ

คิ้วหายแล้วค่ะคุณ

แต่คุณเข้าใจหัวอกดิฉันด้วยนะ

แล้วต้องอยู่แบบนิ่งนะต้องระมัดระวังไม่ให้มือสั่น ปรากฏว่า แมวค่ะ ตบปากเขาอย่างแรงแล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะคิ้วหายไปหมดหรือยังเนี่ย

ผมว่านะยังไงซะก็ต้องดูแลเก็บแมวให้ดีแล้วกัน
น่ากลัวจริงแมวมันร้าย
ไปดูเรื่องราวนี้กันบ้างดีกว่านะครับ

ก็คือเวลามีใครต่อใครเพื่อนเราน้องเราพี่น้องเรากินขนมอยู่

จ๊ะ คำนึงอะได้แต่คำที่พี่กินเนี่ยมันทั้งชิ้น
เรียนนิ้วไปก่อนแล้วกันคราวหน้าคราวหลังซื้อมาแบ่งกันคนละชิ้นนะคะจะได้ไม่ต้องมาแย่งน้อง
กันแบบนี้ครับค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวคุณผู้ชมช่วงนี้
แม้จะหน้าฝนก็จริงแต่อากาศร้อน
ก็ต้องพึ่งเครื่องปรับอากาศ

จักแล้ว อันนี้ปูเสียบแม่นแม่นแม่นบ่ดิ
นั่นไง เห็นแล้วสาเหตุที่พัดลมไม่ติด

ปะโถเอ้ยใครเขาเสียบกันอย่างนี้เล่า
เขาก็ต้องเอาปลั๊กไปเสียบที่ตัวที่อยู่กับผนังบ้าน

เออให้มันไฟมาต่อวงจรมาถึงพัดลม

ก็ไม่มีวันติดหรอกนะพัดลม

มาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับบอกแบบนี้นะ
แบตหมดก็ให้ไปหาปลั๊ก

ไปไปไปต่อกันครับคุณผู้ชม

ภรรยาชอบนะชอบใช้ให้คุณสามีไปซักผ้า
งั้นก็ต้องเจอแบบนี้ให้ซักผ้าเหรอบอกเลยว่าบาย
ก็บอกไม่ซักไง ไม่ซักเว้ย

ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าซักหมดแล้วเนี่ย

ให้มันอุ่นก่อนให้มันแบบหอมแดดก่อน
โอเคนะ
ผมเพิ่งเคยได้ยิน ให้มันหอมแดด
โอ้โหนี่คุณพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยนะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าไม่จะไม่ตาม

เออทำหน้าที่ดี

ที่บอกว่าไม่เนี่ยไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ว่าไม่เหลือหรอกเก็บทำทุกอย่าง
แล้วคุณผู้หญิงเอาจริงตอนนี้นะหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นหาเงินหรืองานบ้านดิฉันว่าถั่วเฉลี่ยกันหมดแหละผู้ชายบางคนนะก็ทำงานบ้านดีกว่าผู้หญิงอีก นะคะ ถูกไหม จริง

ผมผมชอบนะทำงานบ้าน

ล้างจานล้างโต๊ะ

ล้างหม้อล้างถ้วยชามล้างตู้เย็นได้หมดเลย

ค่ะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
ตอนนี้หลายคนก็ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ

ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายอยู่ดี
แต่ไหนอะโดนคุณลูกมาสะกิดเตือนได้ล่ะคะ
นั่นไงคิดจะหลอกนะ

รองเท้าที่พ่อถือมันสลับข้างกัน
มีใครเขาก้มก้มเอาไว้ก้ม

หลังยืดขายืดกล้ามเนื้อ
พร้อมก่อนที่จะออกกำลังกาย
ยืดเส้นยืดสายหน่อยแล้วก็ต้องยืดเหยียดไปให้มันสุดใช่ไหม
แต่ดูจากตรงนี้เอ๊ะพ่อค้าเท้าซ้ายพ่อมันมาอยู่ข้างขวา
เท้าขวาไปอยู่ซ้ายลูกรู้แล้วพ่อ

แต่ผมเป็นลูกนะผมจะถามพ่อนะว่า
เพื่อเพื่ออะไรครับคุณพ่อ

พ่อก็หันมาตอบเลยโอ้ไอ้ลูก

ถ่ายไปหลอกแม่ ว่าออกกำลังกายว่าออกกำลังกาย
เอ้า เหรอ แต่ว่า แต่ว่าแกคุ้นไหมหน้าตาแกคุ้นไหม
ก็มีความคุ้นอยู่นะแต่ผมผมไม่รู้จัก
ผมไม่รู้จักแต่แต่เหมือนแต่เหมือนอยู่แต่เหมือนอยู่แต่อย่าพูดดีกว่า
เอาคุณผู้ชมคลิปน่ารักแบบนี้ก็ทำมาสนุกสนาน
ฉันเห็นหลายคนเหมือนกันก็ทำคลิปออกมาแบบนี้ให้เฮฮากัน
คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าเป็นอิทธิฤทธิปฏิหาร
เป็นการเสกเสกบางสิ่งบางอย่างให้โผล่ออกมา
มันคือ เฮ้ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการเสกใบมะขาม
ให้กลายเป็นตัวต่อได้เหรอที่มีข่าวเป็นโด่งเป็นดังอะไรน่ะ

สิ่งที่เป็น
ยกมือไหว้เร็วปฏิหารเกิด
ใบมะขามติดฟันแล้ว
ไม่ใช่ใบมะขามคุณชนะ

เอาตัวต่อเหรอ ติดเหล็กดัดฟันเนี่ยค่ะ
โอ้ยปะโถก็กะว่าจะทำอิทธิฤทธิปฏิหาร
คือคายใบมะขามออกมาเป็นตัวต่ออย่างที่ในข่าวเขาทำกัน
อยากทำบ้าง ไง แต่ ลักษณะเหมือนอมตัวต่อเอาไว้กะ
เป็นมายกลเนียน อะไรแบบนั้น
สุดท้ายโดนต่อต่อยปาก
งานนี้ยังไงล่ะทีนี้โอ้โห
เรียกว่าไม่ต้องไปฉีดปากเลยทีเดียว
หน้าปากบวมเป่งโดยธรรมชาติ
ไปโดนอะไรมาแล้วปากบวม

เดี๋ยวก่อนทำความเข้าใจกันตรงนี้

โอ้ย โดนต่อต่อย
ต่อต่อยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
แม่อยากตอบนานหรือยัง

เอามุกวันละนิดจิตจำใส

ไปดูเรื่องของการไหว้ครู

ทุเรียนนี่แหละถาดเลยเพราะว่าเวลาไหว้ครูทำไง
ต้องจัดพานไงพานดอกไม้พานทูบเทียนก็ว่ากันไปตกแต่งให้สวยงาม

พานทุเรียนไหว้ครู

คุณผู้ชมไปดูไปดูเลยนะว่าตอนนี้
เด็กน้องหนูเนี่ยเขาถือพาน
เดินเรียงกันเป็นขบวนพาเรทไปไหว้ครูค่ะ
เป็นกิจกรรมของโรงเรียนบ้านห้วยใต้ตะบนแม่ภูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ก็เป็นพิธีการในการรำลึกถึงพระคุณของคุณครู
คุณชนะ จริงครับคุณชิสาเพราะว่าทุเรียนที่นำมาไหว้ครูในวันนั้นนะ
มีทุเรียนพันธุ์อะไรรู้ไหม พันธุ์พื้นบ้านครับ พันธุ์อะไรคะ อะไรบ้าง
หลงลับแลและลินลับแล โอ้โหพันดังของอุตรดิตถ์เลย
ใครที่เคยทานบอกเลยติดอกติดใจกันเป็นแถวฉัน เคยทานชอบมาก
ทีนี้คุณครูเขาซึ้งมากเลยนะ
ซึ้งยังไงรู้ไหม ก็เห็นมาตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนแล้วอะ แล้วไม่ ได้เห็นธรรมดานะ ถูกต้องครับคุณชิสาทุเรียน มันกลิ่นแรงไงแต่กลิ่นหอม ชวน ชวนรับประทานเอ้า เพราะว่าได้กลิ่นด้วย ค่ะ เออ ยั่วยวน
เรียนนะยังมีการประดับด้วยดอกมะเขือย่าแพรกข้าวตอกและดอกเข็ม
ตามแบบฉบับดั้งเดิมไงว่าแต่ละดอกแต่ละอย่างเขามีความหมาย
ใช่แล้วคุณผู้ชมก็ถือเป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีการนำเอาผลไม้ท้องถิ่นมาออกแบบให้เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ
ที่สำคัญนะคะกิจกรรมครั้งนี้ท่านผอบอกเอาไว้ว่าจัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ไม่ต้องห่วงไม่มีการรวมกลุ่มกันเพราะว่าให้ทำกิจกรรมเฉพาะตัวแทนของห้องเท่านั้น
งานนี้นะยกนิ้วขึ้นมาพนมยกพานให้ครูยกย่องแล้วก็ยกกินได้เลยค่ะคุณครู

อย่าลืมเอามีดผ่าให้ครูด้วยครูบอกแล้วครูจะกินยังไงมาเป็นลูกเลยอย่างนี้เออนะ

ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบเนาะในการทำพานเพื่อไปไหว้คุณครูแบบนี้

ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าเป็นขนมที่อร่อยจริงมันคืออร่อยมาก
แต่เห็นแล้วบางทีทานไม่ลง ทำไมอะ
คำพูดที่บอกว่าทานไม่ลงเนี่ยเฮ้ยมันดูไม่น่ากินเหรอ
เอาจริงมันดูน่ากินมันดูน่ารักน่ารักจนทานไม่ลงจริงครับ
อ้าวเป็นคุณคุณกล้ากินไหมเนี่ยลูกออสเพียบเลย
ลูกออดที่ไหนคุณดูดี

เออเห็นไหมนอกจากสุภาพแล้วนี่นะยังดูน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน
เออจริงคือมาแบบนี้เห็นแล้วก็ไม่กล้ากินเพราะมันดูน่ารักอะคุณชิสา
เหมือนที่คุณบอกเลยแล้วต้องบอกว่าที่นำมาให้ดูนี่นะคะ
ทำอาหารแนวแปลกใหม่ชื่อว่าลองทำดูเนี่ยเขาแชร์ไอเดียขนมหวานไทย
นี่มันห่อหมกฮวก ลูกฮวกลูกฮวกลูกออส
นี่มันเพนกวิน เพนกวิน เพนกวินกับหิมะขั้วโลกเหนือ เอาไม่ใช่เหรอ เพนกวินเหรอ
ไอ้เนี่ยปลาแซลมอน คุณดูดิ แซลมอนบ้านคุณแหละ
เดี๋ยวคุณชิสาคุณใจเย็นสิ
เราทำรายการกันเราเป็นเพื่อนกันใจเย็นนะ

บ้านดิฉันนี่อย่างนี้เรียกว่าปลาทอง
ปลาทองนะผมนึกว่าแซลมอนจิ้มด้วย

คือพอเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
สนุกเลยคุณชีสาเพราะว่ามีคนเนี่ยนะไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะเห็น
นอกจากนี้เขายังมีแบบอื่นด้วยนะ

นี่เขาบอกว่ายังมีฮะเก๋าปลาทอง
ฮะเก๋าปลาทองนี่นี่ที่เราเห็นอยู่นี่นี่คือฮะเก๋าปลาทองนะ
บอกไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจ

นึกว่าเป็นบัวลอยอะไรว่าไปมันมีหลายเมนูหลากหลายมากมาย
เออมันดูคล้ายวุ้นคล้ายบัวลอยอะ

นะแต่ว่าบางเมนูเห็นว่ามันเป็นแนวสยองก็มีนะคุณชนะ
เฮ้ยไปดูกันเลยนี่

เลือดฉ่ำมาเลยทีเดียว หัวหมู โอ้ต่อไป
ขอยืมไปแก้บนได้ไหม นั่นน่ะสิ ไม่ต้องใช้หัวหมูจริงแล้ว

แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกอันนี้ดูน่ากลัวจริงอะ
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่นะ
แต่จะบอกก่อนอันนี้เป็นขนมนะ

แต่มาทำมาปั้นให้มันดูคล้ายพวกไส้เดือนลูกกระตงลูกกระตะ
ปาดด้วยสีแดงสงสัยแยมสตอเบอรี่
ไอ้ที่โรยดำๆผงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นผงโกโก้ ประมาณนั้น หรือช็อกโกแลตอะไรแบบนั้น ค่ะก็คงหวานหวานเปรี้ยวขมๆลงตัว ไอ้อย่างเงี้ยใครจะกินก็กิน
ผมไม่ว่าอะไรหรอกผมเห็นแล้วผมกินอย่างนี้ดีกว่านี่ที่เป็นลูกน้องปลาอย่างเงี้ยเออทานได้ น่าเอ็นดู นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นการใช้นวัตกรรมนะ
เทคโนโลยีของการทำอาหารเอาผงวุ้นเอาพิมพ์อะไรมาทำเป็นเมนูอาหารให้
แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจขึ้น ก็แปลกดีเหมือนกันให้ดูกันแบบนี้เพื่อเป็นการสร้างไอเดียนะ
หลายคนขายของอยู่แล้วแต่ถ้าลองพลิกลองปรับไอเดียกันหน่อยแล้วไปโพสต์ขายในโซเชียล
ผมว่าได้รับการตอบรับที่ดีแน่ละครับ เพิ่มมูลค่าขายได้ราคาดีด้วย
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันเขาบอกว่าโอ๊ยดวงดีจังยังก็ถูกลอตเตอรี่
อะไรล่ะคะ ต้นอะไร ที่เขา กำลังฮิตอะนะ เขาบอกว่าไปเจอต้นไม้ครับ ต้นกล้วยกล้วยด่างกล้วยด่าง เออ ซับในดินอย่างแ
จริงเพราะมันโผล่พรวดแทงขึ้นมาถามหน่อยมีราคาไหมเขาบอกว่าครึ่งแสน นี่นี่นี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับหน้าตาของกล้วยที่จะทำให้รวย นั่นก็คือกล้วยด่างฮะเขาบอกว่าชั่วโมงนี้นะไม้ด่างไม้แปลกกลุ่มไม้ประดับแบบ
เป็นเวลาหลายสิบปีมันดูแล้วสีสันมันแปลกตา
คล้ายกับกล้วยด่างที่เขามีในข่าวว่า
ราคามันสูงไงแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นกล้วยด่างจริงหรือเปล่า
คือหรือมันเป็นโรคพืชหรือยังไง การไปเจอกล้วยด่างต้นเนี้ย
มันมีที่มาที่ไปนะคุณชิสา คือลูกสาวเจ้าของสวนยางเขาออกไปรดน้ำต้นยางบริเวณท้ายหมู่บ้าน ยังไง
เออแล้วบังเอิญไปเห็นต้นกล้วยน้ำว้าของบ้านของพ่อเนี่ย
ที่มันอยู่ด้านหลังบ้านเนี่ยเนี่ยเห็นไว้แบบนี้ตกอกตกใจ
ถามที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแรกแรกเขาบอกว่าตอนแรกสุดแหละ
ปลูกไว้หลายปีแล้วมันมีสีที่แปลกตาใบมันคล้ายกับกล้วยด่างที่เคยเห็นในข่าวว่ามีราคา
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันกล้วยด่างแท้หรือเทียมทีนี้ก็เลยถ่ายภาพและโพสต์
ถามคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกล้วยด่างไงคุณชิสา ใช่แล้วแล้วปรากฏว่ายังไง
โอ้ปรากฏว่ามีคนมาขอซื้อทันทีเลย เพราะเขาบอกว่ามันคือกล้วยด่างแท้
แล้วขอซื้อในราคาห้าหมื่นเลยนะ โอ้โหงานนี้ต้องบอกว่าโอละพ่อโอละแม่รวยแล้วจ้า ครึ่งแสนอะเอา
แล้วเขาบอกว่าเจ้ากล้วยด่างต้นนี้จริงถูกคุณพ่อตัดไปแล้วรอบนึงด้วยนะ
โหก็ตอนนั้นพ่อคิดว่ามันเป็นโรคพืชไง เออพ่อไม่รู้พ่อขอโทษลูก
แต่ทีนี้พอตัดไปแล้วมันโผล่ขึ้นมาใหม่ นั่นไงนั่นไง
แบบนี้ละกันมันก็ไม่ได้ขึ้นในทุกบ้านนะเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นเป็นสีนี้ในทุกต้นด้วยนะ
จริงนะก็หายากมันเป็นกล้วยน้ำว้าด่างพันธุ์พื้นบ้านนะคุณผู้ชมแล้วมันเกิดเองตามธรรมชาติ
คุณคิดดูมันเกิดเองตามธรรมชาติแล้วแบบเนี้ยราคามันก็ต้องดีแน่นอนแล้วนอกจากนั้นนะ
คนที่เลี้ยงต้นไม้เขาก็ฮิตกันอีกหลายหลายพันดิฉันยกตัวอย่างแล้วกันนะ
พันธุ์ฟอลิด้ากล้วยด่างแดงอินโดหรือแม้กระทั่งพันหอมจำปาเขาบอกราคาเป็นล้าน
อันนี้คนเลี้ยงต้นไม้คงรู้ดียังไงส่งข้อความมาคุยกัน ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
เอาล่ะไปดูเรื่องของโควิดที่มันกระทบอาชีพทุกอาชีพจริง
แต่มีอยู่อาชีพหนึ่งเขาบอกว่าก็โดนผลกระทบด้วยเหมือนกัน

อาชีพที่เขาจับ ไม่ใช่ปอบหยิบนะแต่เป็นงู

นี่นี่พาไปที่นี่เลยครับคุณชิสา

อ่าถูกต้องแล้วขุดอะไรล่ะขุดหางูคุณผู้ชม
อาชีพขุดหางูตอนนี้เป็นอาชีพที่ส่งต่อแล้วก็เลี้ยงชีพ
สร้างรายได้กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนมาถึงพี่ป้านะ

โอ้โหที่นี่คือที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
อุ้ยเราเห็นแล้วไง อุ้ยขุดหางงู
ตัวใกล้เห็นเกล็ดมันชัดเลยนะ
อย่างครอบครัวสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
เขาพาไปสาธิตการจับงูที่กลางทุ่งนา
จับมาได้สองตัวแต่ละตัวหนักประมาณหนึ่งกิโลนะ
มันมันแผ่แม่เบี้ยแล้ว น่ากลัว

เขาเล่าว่าที่ต้องมาจับเนี่ยก็คือจับงูเห่าเอาไปขาย
เขาฝึกการจับงูเห่ามาจากคุณพ่อ
แล้วส่งขายให้กับลูกค้าที่มาสั่งเอาไว้
นำไปทำอะไรประกอบอาหาร
คือเขาบอกว่าขายเนี่ยทั่วประเทศอันนี้เป็นเรื่องจริง

คือเขาว่ากันว่าแต่ละวันเนี่ยหาได้ไม่ต่ำกว่า
ถึงสิบกิโลกรัม แล้วกิโลกรัมละเท่าไหร่

ส่วนราคาขายกิโลกรัมละไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยบาท

วันวันหนึ่งเขาบอกว่ามากสุดก็น่าจะทำรายได้มากกว่านะฮะ สี่พัน

เขาไปหาอย่างนี้ทุกวันครับ

พี่เขาบอกว่าตอนนี้รายได้ก็ลดลงมาเรื่อย
จากที่เคยขายกิโลกรัมละสี่ร้อยเนี่ย
ก็ลดลงไปเหลือแค่สองร้อยเท่านั้นเองพี่เขาก็บอกเหมือนกันโอ้โห
ท้อเหมือนกันนะแทบอยากจะเลิกจับจับงูเลยเลยทีเดียว
แต่ก็เลิกไม่ได้เพราะว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาแล้วก็ทำด้วยใจ
ครับนะคะก็เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามันมีอาชีพแบบนี้ด้วยนะ
แล้วก็เขาก็ขยันทำมาหากินกันไป ก่อนนี้แบบได้เงินเหมือนง่ายๆเลยนะครับ อืม
แล้วอย่างหนึ่งแบบมัน มันได้ดีแบบ มันได้ดีมากเลยนะครับ
วันละวันละหักบางครั้งนี่แบบบางทีก็ถึงกับสองสามพันบาท ถึงกับสี่ห้าพันก็มี
แล้วมาพอมาพักนี้ สองปีที่ผ่านมานี่มัน แบบเหมือนขาดรายได้ไปแต่ก็สู้ครับ ใครจะไปคิดนะคนที่เขามีอาชีพ

งูโอ้โหจะต้องเจอผลกระทบแบบนี้ ฟังแล้วสงสาร คุณเป็นอะไรคะ คือเรื่องของเรื่องสงสารเขา
ค่ะค่ะไม่เป็นไรดิฉันก็สงสารคุณเหมือนกัน
อยากจะบอกอย่างนี้ทุกอาชีพนะก็ต้องสู้กันในสภาวะแบบนี้

มันก็มีคนที่เจอผลกระทบเยอะเจอผลกระทบน้อยก็ไม่เป็นไร
ต้องสู้กันต่อไปนะคุณผู้ชม
เหมือนคุณตาคนนี้ค่ะคุณตาอายุเจ็ดสิบปีแล้วอยู่ที่นครนายกนะ
คุณตาบอกว่าเอ๊ะผมอยู่บ้านดีเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมีใครแอบมองตลอดเวลา

มีสายตาประหลาดมองอยู่คุณชนะแล้วสายตาที่ว่าคืออะไร
คุณผู้ชมดูค่ะ เฉลยเลย ดูไปเรื่อย

เอาจริงมันเหมือนสุนัขเหมือนกัน แต่ก็ดูดิหูดูหูดูหน้ามัน หลายคนก็บอกมัน แต่สุนัข
มันก็ไม่น่าจะขึ้นไปอยู่บนหลังคาแบบนี้บนขื่อบนคานแบบนี้ไง
อ้าวชีสาครับเรื่องของเรื่องมันไปซ่อนอยู่ใต้หลังคาบ้าน
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
คุณตาประเรียดบุญเผือกอายุเจ็ดสิบปีเจ้าของบ้าน
แกบอกว่าแกเห็นไง แวบแรกร้องโอ้โหโยโย อะไรอะ
แกตั้งสติได้ก็โทรไปหากู้ภัยให้มาช่วยหน่อย

กู้ภัยมาช่วยจับหน่อยตัวอะไรก็ไม่รู้
รูปร่างเหมือนหมาแต่หน้าตาเหมือนลิง

เตรียมบ่วงเตรียมเชือกมาจับมาเลย
แต่มันก็วิ่งหนีนะคุณผู้ชมเห็นไหม
ให้พี่เขาก็ต้องปีนขึ้นหลังคาไปจับมัน

แล้วมันกลางค่ำกลางคืนนะคุณโอ้แล้วดู

โอ้โหโหดร้ายจริงนะ
ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงอะคุณ
ในที่สุดจับได้ค่ะคุณชนะ
พอจับมันมาแล้วอ่าเล็งให้ดี
จับมาแล้วมาดูมาวิเคราะห์พินิษฐ์พิจารณา

เจ้าตัวนี้มันก็คือ อีเห็น มันก็คือ อุ้ยคุณพูดไม่เพราะเลย

เอออย่างนี้ค่อยฟังดูเพราะพริ้ง

อ๋อเป็นสัตว์ แบบนี้บางอย่างเขาเรียก
ต้องเรียกอย่างนี้ตามชื่อของมัน
แต่ก็มันก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไม่มีบาดแผลอะไรนะคะ
คุณตาปาเรียสบอกด้วยว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยตาได้ยินเสียงหมาเห่า
ก็คิดอยู่เอ๊ะมันห่ออะไรนักหนานะ
จนกระทั่งช่วงค่ำนี่แหละถึงมาเจอซ้ายตาประหลาด
จ้องมองคุณตาอยู่แบบนี้นั่นเอง

แล้วก็ทางกู้ภัยจะประสานไปยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางที่หนึ่ง
นครนายกเพื่อนำคุณเห็นหรืออีเห็นนี่แหละ
คืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เพิ่งเคยเห็นเรื่องนี้เหมือนกันนะนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมฝนตกแบบนี้

แต่ครอบครัวนี้มาพบกัน

เข้าไปในซอกมองเข้าไปเลย

ขอบอกเลยว่ามันคือหมูดินหรือหมูหริ่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
เป็นสัตว์ป่าหายากแล้วก็จัดอยู่ในสัตว์ป่าคุ้มครอง

มีสี่ตัวมีแม่มันตัวหนึ่งและลูกอีกสามเขาว่ากันว่ามันน่าจะหลงมาแอบซุกอยู่บริเวณแท้งน้ำปูนซีเมน
ใกล้กับบ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดกระบีเจ้าของบ้านเขาเจอเขาก็เลยโทรแจ้งมูลนิธิ
พยายามหลอกล่อต้อนสมาชิกครอบครัวหมูหริ่งเนี่ยอยู่นานเลยนะคุณ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้เออจับมาได้แล้วเมื่อวานนี้มันมีเหตุการณ์ไง
ทำให้หมูหริงต้องมาอยู่ตรงเนี้ย คือเขาบอกว่ามันมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ประกอบกับแม่หมูริงเนี่ยมีลูกอ่อนก็เลยกระเตงลูกหอบเข้ามา
หลบอยู่ข้างบ้านของชาวบ้านแบบนี้เอางี้ละกันเพื่อความปลอดภัย
เจ้าของบ้านก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยจับมาหน่อยเอาไปคืนปล่อยคืนสู่ปลา
สู่ป่าโดยละม่อม ค่ะให้มันอยู่อย่างปลอดภัยของมัน ใช่
ก็เรื่องของเรื่องอะสัตว์ป่าเวลามันเข้ามาบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆนะค่ะ
คือมันเป็นตัวอะไรแล้วบางทีมาซ่อนอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นอันตรายได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้พี่กู้ภัยคนที่เขาชำนาญการเรื่องของการจับสัตว์ป่า
ประเภทนั้นประเภทนี้มาจับตัวมันไปเอาจับไปก็เขาก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
เพราะสัตว์พวกนี้เอาจริงมันก็ควรจะต้องอยู่ในธรรมชาติแหละเรื่องของเรื่องนะครับ
อะเนี่ยผมจะบอกแบบนี้นะการที่เราเจอกับสัตว์แปลกอย่างแรกที่คุณต้องคิดเลย
ก็ลบออกมาในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนแล้วค่อยโทรไปหากู้ภัยให้เขาน่ะช่วยมาจับ
เออให้เขาช่วยดีกว่าเพราะเขาเชี่ยวชาญเขาชำนาญเขามีอุปกรณ์มีความรู้
อย่างเรารอดูก็พอให้กำลังใจกันแล้วกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีสัตว์แปลกแบบนี้แวะเวียนมาหาเรา
คุณผู้ชมเคยเจอสัตว์อะไรแวะมาบ้านไหมส่งมาคุยกันก็ได้เหมือนกัน
ครับผม คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ ค่ะ
ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาดเลยฮะเดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวนี่เลย
โอ้โห ภูเก็ตแซนบล็อก ขึ้นพาดหัวไว้เลยแบบนี้
เอ้ายังไงดียังไงดีบอกเลยนะว่าต้องมาติดตามกันในเรื่องนี้
เพราะว่ามีเรื่องที่บอกไว้ว่าห้ามทำเด็ดขาดถ้าจะไปเที่ยวที่ภูเก็ต
อะไรจะขนาดนั้นติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว
สบัดข่าวต้อนรับสองแขกรับเชิญพิเศษคุณชัยธนาไตรชา สวัสดีครับ

อะไรตะกี้คุยอะไรกันนะ เราจะคุยเรื่องอะไรนะ แอบแซ่บแอบแซ่บ
เรื่องที่หลายคนควรจะต้องรู้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดประเทศกันนะเนาะ
เปิดประเทศให้ต่างชาติมาเที่ยวได้แล้ว
ก็คือหนึ่งกรกฎาคมนี้ต่างชาติเขาจะมาเที่ยวที่ภูเก็ตได้อะเนาะ
แต่เขามีกฎห้ามเลยแล้วเขาขึ้นภาพตัวใหญ่เลยนะ
บอกว่าห้ามแอบแซ่
เขาก็ต้องมาสั่งอะไรแซ่บทานถูกไหม

เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคือทางโรงแรมในภูเก็ตเขาออกกฎฮะ
ว่าต่างชาติห้ามที่จะพักกับเมียคนไทยที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
อย่างนี้พักด้วยกันไม่ได้นะ
คือต้องจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายเขาถึงจะอนุญาตให้พักร่วมกันได้
จะมาอยู่ในห้องร่วมฟิตกันไม่ได้

ถ้าคุณรักกันอย่างห่วงและห่าง
คุณทำได้นะถ้าคุณทำได้ผมไม่ว่ากัน

ตกเย็นหกโมงเย็นปุ๊บผมก็ทำวัดเย็นโยโซพระควา

เราก็จะลาไปด้วยภาพของฝรั่งหัวใจไทยฟ้อนรำอย่างอ่อนช้อยเลยล่ะค่ะ
ช่วงต่อไปติดตามนะครับกับข่าวเย็นไทยรัฐพี่เบิร์ดพี่กระเต้น
รออยู่หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ